แต่ถึงที่วัดแห่งนี้ทำไมเราต้องมาเล่ากัน

พร้อมข้าวสารอีกห้าร้อยกิโลกรัม

ที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ไปเจอกับผู้โชคดีคนนี้คุณศักดิ์วิจิตรอายุสามสิบห้าปีเขาเป็นนักธุรกิจค้าส่งผลไม้
แต่นำไข่ไก่สดหมื่นฟองและข้าวสารขนาดถุงละห้ากิโลกรัมจำนวนร้อยถุงรวมๆก็ห้าร้อยกิโลกรัม
มาแบบชุดใหญ่เต็มคาราเบลมาแบบนี้เลยฮะเอามาถวายแก้บนพระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด
ชาวบ้านเขาเรียกว่าหลวงพ่อรวยชื่อดีนะ ชื่อดี
ผู้โชคดีเขาเล่าว่าเคยมาขอพรแล้วก็ขอให้ธุรกิจค้าส่งผลไม้เนี่ย
เจริญก้าวหน้าและได้กำไรงามซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริงๆแต่ก็ด้วยความที่ว่าเขาตั้งใจทำงานนะ
เออก็ขายได้ดีก็ว่ากันไปแต่สิ่งหนึ่งที่โดนบันดาลใจให้เขาต้องมาจริงๆก็คือ
เขาถูกลอตเตอรี่ด้วย รางวัลเลขท้ายสามตัวจัดไปสิบใบ บวกลบคูณหารกันเอาเอง ไม่ขอบอกจำอืมโอ้ ย
คือตัวเขาเองเขาเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของพระเงินพระทองช่วยดนบันดาลให้ครอบครัวมีแต่ความโชคดีเฮงเฮง
การเอาของมามอบให้แบบนี้พระอาจารย์แป๊ะท่านก็ต้องมารับอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
แล้วของต่างที่มามอบให้ทางวัดเขาไม่ได้เก็บไว้หรอกฮะ
ต่างที่ญาติโยมสาธุชนเขานำมา

นี่นี่ไข่ไก่อย่างนี้ข้าวสง ข้าวสารเนี่ย ค่ะ
ไปส่งต่อให้กับผู้ที่ยากไร้
ผู้ที่ต้องการโอกาสที่จะได้ของอย่างนี้
ไปประกอบอาหารจริง
ซึ่งก็มีมากมายนะสาธุชนที่เขาเอาของมาให้แล้วก็ยังมีสาธุชนที่ต้องการความช่วยเหลือด้านนี้
มาที่วัดแห่งนี้ก็เยอะเหมือนกันอะผมเล่าเรื่องนี้แล้วก็ไปดูปิดท้ายด้วยการ
เสี่ยงเซียมซี อะเขย่าเนี่ยเห็นไหมก็คนเราแบบว่ามีโชคแล้วอะ จ้า
ก็กะว่าให้ให้อีกชักงวดใหญ่ไหม ใช่ไหมเหมือนกันเลย
ผมก็เคยถูกลอตเตอรี่สักครั้งหนึ่งในชีวิต
แล้วเราก็หวังว่างวดต่อไป มันจะดี มันจะใหญ่ขึ้นอีก
คือคุณเคยถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวคือได้รางวัลสองพันใช่

บอกเลยแต่พี่ คนนี้เขา เชื่อว่า เซียมซีสามติ้วของเขาจะมาให้โชคอีกสักครั้ง ได้ไม่คุ้มเสียสิ
ว่ากันไปนะไม่มีใครรู้หรอกครับ